กลับมาในช่วงนี้ยังคึกคักอยู่นะ ครับค่ะคึกคักกันนิดนึง นะคะคุณผู้ชมค่ะเรื่องราวของความเชื่อของการบนบานศาลกล่าว การ แก้บนต่างๆเนี่ยเป็น เรื่องของความเชื่อของคนไทย เชื้อสายพุทธกันอยู่แล้วเนาะ อย่างคุณคุณเคยบนอะไรก็ต้อง แก้บนไหม อืมนี่ เลย อืม ถูกต้อง ครับ โอ้ยไป เคยบนแล้ว ก็ต้องไปแก้บนมาด้วยก็คือเรื่องการสอบ เอนทรานซ์ อ่าหวังว่าจะสอบให้ติเออเป็นปกตินะสำหรับ

เด็กที่จะเข้าเรียนต่อในชั้นมหาวิทยาลัย

ใช่แล้ววันนี้เราจะนำเสนอเรื่องราวของการแก้บนบ้าง
คุณผู้ชมค่ะไปกันที่แรกจังหวัดอ่างทอง

ฟองแต่ว่าบนเรื่องอะไรไปติดตามดูกันหน่อย

อันนี้ บนล่างไหม น่าจะเป็นบนล่าง
เอาล่ะครับคุณผู้ชมครับไปเจอกับคนนี้ก่อนเลย
ก็คือนางสาวกษมวัลอินทรเกษมอายุ สี่สิบแปด ปีนะครับ
และนายดนุพลทองผิวอายุสี่สิบเก้าปี
ชาวจังหวัดนนทบุรีสองสามีภรรยาถวายไข่ไก่หนึ่งหมื่นฟองนะครับ
ภายในวัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
อยากรู้ ชาวบ้านก็ไปกันเพียบเลย
เพราะว่าเขาบนเอาไว้ว่าขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง

อันนี้ตรงมาแบบตรงทั้งใบเลย
ชาวมงชาวบ้านที่เขาไปก็ไปร่วมทำมงทำบุญด้วย
แล้วก็หลังจากที่ถูกรางวัลลอตเตอรี่ที่หนึ่ง
งวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
ก็บอกว่ารับเงินรางวัลจำนวนหกล้านบาทเลยทีเดียว
ทางสองสามีภรรยาเนี่ยนะเขาก็ไปแจ้งให้กับทางด้าน

พระครูยะติธรรมานุยุทธ์หรือว่าอาจารย์แป๊ะเจ้าอาวาสวัด
ให้ประกอบพิธีให้พร้อมกับมอบเงินสดจำนวนนึง
เพื่อถวายซื้อที่ดินเพิ่มเติมของวัดอีกด้วย
คือเราถูกรางวัลเรามาขอพรไว้

ที่มาที่ไปครับก่อนหน้าวันลอตเตอรี่ออกเพียงหนึ่งวัน
สองสามีภรรยาไปซื้อลอตเตอรี่มาหนึ่งใบ
จากแม่ค้าแผงในตลาดสดบางใหญ่
แล้วไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดสว่างอารมณ์

ซึ่งก็ถูกรางวัลที่หนึ่งสมใจนะ
แต่สุดท้ายสองสามีภรรยาเขารอให้เรื่องมันเงียบก่อน
ก่อนที่จะไปขึ้นเงินแล้วก็สุดท้ายนี่แหละมาแก้บน

ไม่รอดอยู่ดี กลายเป็น ข่าว ใช่ครับ ไปอีก หนึ่งหมื่นฟอง ตอนนี้รู้กันทั่วทั่วประเทศไทยแล้วค่ะ ออกรายการเราเหมือนคน ดูเยอะเลยเนาะคุณนะ
เช่นเดียวกับนางรัตนพรมะยมทองอายุสี่สิบสี่ปีแม่ค้าขายหมูค่ะ
พร้อมกับนายสิทธิพรสว่างวงวัยอายุ ยี่สิบสาม ปีลูกชายนะคะ
นำหัวหมูเก้าสิบเก้าหัวไปตั้งโต๊ะแก้บนหลวงพ่อใหญ่วัดสี่ร้อยอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
ถูกหวยหรือเปล่าถูกหวยหรือเปล่า ไม่เกี่ยวนะ ไม่ใช่ อันนี้ไม่เกี่ยวกับลอตเตอรี่ต่าง
คุณนับดูมีครบไหมเก้าสิบเก้าหัว หมูถ้านับก็ไม่ไม่หวานไม่ไหว
นางรัตนาพรเขาเล่าว่าสาเหตุที่มาแก้บนในครั้งนี้นะคะ
เพราะว่าเคยบนบานกับหลวงพ่อใหญ่ที่ตัวเองมีความเลื่อมสายศรัทธาว่า
ขอให้ได้ลูกชายและหากว่าลูกโตร่างกายแข็งแรงจนอายุครบบวชเนี่ย
ก็จะไปแก้บนซึ่งนอกจากหัวหมูเก้าสิบเก้าหัวแล้วนะคะ
ยังได้นำพลุเก้าสิบเก้าดอกพวงมาลัยเก้าสิบเก้าพวงรวมทั้งข้าวต้มเก้าสิบเก้าหม้อ
ที่ได้มีการบนบานต่ออนุสวรีของขุนรองประหลัดชูภายในวัดสี่ร้อยไปแก้บนด้วย
และก็เตรียมที่จะทำการอุปสมบทลูกชายต่อไปด้วยค่ะ
เมื่อก่อนนี้เราเป็นคนที่ว่ามีลูกแล้วก็จะแท้งบ้างแล้วก็เสียชีวิตบ้าง
พอดีเราก็เลยมาบนกับหลวงพ่อไว้ว่าถ้าเกิดว่าได้ลูกชายอะไร
อย่างนี้ถ้าเกิดว่าเขาแค้วคาดปลอดภัย
ก็ จะบวชให้ค่ะให้หลวงพ่อเขาแล้วก็แก้บนตรงตรงนี้
ตอนนี้ลูกชายก็อายุครบบวชพอดีพอดีเลยนะคะ

หลวงพ่อใหญ่ค่ะเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ปางป่าเลไลนะคะ
องค์นี้นะคะมีอายุกว่าหนึ่งร้อยปีแล้วค่ะ
เป็นที่เริ่มสายศรัทธาของชาวบ้านในจังหวัดอ่างทองแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงมากเลยนะคะ
โดยเชื่อกันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ขอสิ่งใดมักจะสมปรารถนาเสมอค่ะ
เรื่องราวความเชื่อของการแก้บนมีให้เราติดตามกันทั่วภูมิภาคจริงคุณ
แต่ละที่แต่ละท้องถิ่นก็จะมีวิธีการแตกต่างกันออกไปด้วย

ไปอีกหนึ่งเรื่องนะครับเป็นเรื่องราวแปลก
ลกเหมือนกันจะพาไปงานศพครับ
งานศพที่จังหวัดพังงาที่นั่นเนี่ยเขาบอกว่าไม่ธรรมดาไม่เหมือนใคร
เพราะว่าเขามีการรำวงหน้างานศพ ให้กับผู้ที่เสียชีวิตเป็นครั้งสุดท้าย อ๋อ อื

ชาวบ้านเนี่ยก็ร่วมกันรำวงย้อนยุคหน้างานศพของนางละเอียดจันแจ่มใส
วัยเจ็ดสิบเก้าปีนะครับบนสาลาสวดศพ
นี่แหละครับที่วัดบางมรวนนะครับ

จังหวะเนี่ยสนุกสนานเลยทีเดียวคลึกคลื้นเลยนะครับ
ไม่เหมือนกับบรรยากาศของงานศพเลย
โดยก็มีนางทุเรียนศรีนินวัยเจ็ดสิบสี่ปีครับ

แต่งชุดไทยตั้งวงรำตามจังหวะเพลงบริเวณหน้าที่ตั้งศพรวมห้าเพลงด้วยกัน
ทุเรียนเนี่ยเล่าว่านางละเอียดเนี่ยเสียชีวิตด้วยโรคชะลานะครับ
ทั้งสองคนเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกันรักกันมากไม่ว่างานไหนเนี่ย

คุณอันนี้น่าจะเป็นคุณแม่ทุเรียนเมื่อสักครู่นี้
ก็บอกว่าแม่ชอบรำวงเป็นชีวิตจิตใจไม่ว่างานไหนก็จะตามไปร่วมลำวงทุกครั้ง
เพราะว่าเป็นคนชอบความสนุกสนานไงแล้วก็ในงานศพของคุณแม่ก็เลยจัดให้เพื่อนเนี่ย
ได้ร่วมกันลำวงเพื่อไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้าย
ก่อนที่จะชาปนกิจศพนั่นเองครับ
เรียกได้ว่าเป็นการทำสิ่งสุดท้าย

งานศพแต่ละงานเขามีการจัดที่แตกต่างกันออกไป
ตามที่ผู้ที่เสียชีวิตเขาชอบเขาชื่นชอบ
บางงานดิฉันเคยเห็นมีขับมอไซค์ฮาเล่บิดวนรอบ

ก็ทำเป็นสิ่งสุดท้ายที่บรรดาเพื่อนอยากจะทำให้ให้มีความสุข

วันนี้ตลอดหาเรื่องคุณชนะพาไปเที่ยวค่ะ

หาเรื่องวันนี้ครับเดี๋ยวจะพาไปแถวจังหวัดชนบุรีนะครับ
ไปดูตลาดจีนโบราณกันหน่อยที่บ้านชากแง้ว
อาจจะฟังแล้วไม่คุ้นมันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเพราะฉะนั้น
เดี๋ยวไปติดตามนี่เลยในช่วงของตลอดหาเรื่องครับ
คุณผู้ชมครับแหมวันนี้ผมมาแบบย้อนยุคมาแบบโบราณเลยครับ
ด้วยรถลากจูงแบบเจ๊กลากนะครับ
ซึ่งรถแบบนี้เป็นรถแบบโบราณที่เขาใช้โดยสารกัน พาคุณผู้ชมมาที่ตลาดจีนโบราณ
ชากแง้วนะครับในจังหวัดชนบุรีเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่
แล้วตอนนี้ผมก็นัดกับผู้รู้ตลาดแห่งนี้เอาไว้แล้วด้วย
ที่จะมาให้ความรู้แล้วก็พาไปเที่ยวไปชิมกัน
เพราะฉะนั้นไม่เสียเวลาไปหาเขากันเลยครับ

แล้วก็เจอกับคนที่ผมนัดเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย
พี่คิมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่คิม
วันนี้จะพาผมเที่ยวตลาดจีนโบราณที่นี่

อ๋อ นี่เลย พอนั่นนี่คืออันนี้คือประตูจีน
จะเป็นรูปตัว L จะมีประตูที่ประตูที่หนึ่งเดินไปถึงประตูที่สอง
นี่ผมเข้าถูกแล้วใช่ไหม มาจากประตูที่หนึ่งแล้วนี่มาเจอกันที่ร้านนี้ ถูกแล้ว ครับ ป๋วยบะแต้จิ๋ว
เดี๋ยวนะก๋วยบะแต้จิ๋ว

นี่ค่ะ อันนี้นี่ เลย พี่ เกมจะไปดูอะไรต่อ
อันนี้เลยค่ะ ขนมกุ้ยช่าย
ตลาด ชักแง้วนี่สูตรดั้งเดิมเลยนะคะ นี่
เดินกันต่อ พี่คิมครับ
ตลาดแห่งนี้เนี่ยช่วยเล่าถึงที่มาที่ไป

อ๋อตลาดนี่นะคะจริงๆแล้วเนี่ยตลาดเนี่ย แต่ดั้งเดิมเนี่ยน่าจะมีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าแล้ว ประมาณนั้นว่าจะจะเริ่มปีคนจีนเนี่ยเข้ามา ครับ เป็นคน

เอ่อแถวซัวเถา แต่ ค่ะเป็นคนจีนแต้จิ๋อ่าก็ คือเป็น

ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็

เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ก่อนโบราณโบราณการมาอยู่ที่นี่ก็
ประกอบอาชีพด้วยการเป็นชาวไร่ชาวสวน
ครับ สวรรค์ของนักชิมเลยล่ะ เนี่ยค่ะจริงๆเดิมมันเนี่ยอร่อยทุกอย่าง อ่าอย่างกระเพาะปลาร้านเนี่ยเขา ก็ขายมาตั้งแต่รุ่นพ่อเขาก๋วยจั๊บป้าสาวนี่ก็อร่อย ครับ ก๋วยจั๊บนี่
ใช่ไหม ปลากิมไข่เต่าของซิม อ่าปลากิมไข่เต่า
เจี๊ยบคนไหนซิมหวานเจี๊ยบ คนซ้าย ยกมือขึ้น

เลยนะ มานี่เลยค่ะ ขนมขนมโบราณที่แบบว่า เนี่ยนะ ใช่เขาเรียกขนมขี้หนูใช่ใช่ไหมปุ๋ยใช่ไหมอ่าโอ้โหขนมขี้หนูถูกไหมครับ โอ้โห

รู้ไหมเห็นก็รู้แล้วคนนี่เต็ม

ถ้าเปิดทุกสัปดาห์นี่มีประมาณมาหนึ่งปีแล้ว ค่ะแต่หนึ่งปีแล้ว

เราก็จะมีการบอกกล่าวกัน
มีงานไหว้พระจันทร์มาล่วงหน้าและสามสี่ปี

มีค่ะ ได้ค่ะเชิญ เพราะฉะนั้นไปกันดีกว่า
เอาละเดินมาถึงท้ายตลาดกันแล้ว
นี่ใช่ไหมครับที่บอกว่าเป็น

ใช่ค่ะ บ๊ะจ่างท่านเปา ครับ
บ๊ะจ่างท่านเปา แล้วคนขายก็คือ

คนขายก็คือถ้าถ้าเวลาเรามีงานเทศกาลใหญ่

ใช่ฉายาเขาว่าบ๊ะจ่างท่านเปา อ๋อ
แล้วตอนนี้เนี่ยก็ขายใกล้จะหมดแล้วด้วยโอ้โห นี่จองไว้ได้ไหมครับเนี่ย
ได้ครับได้ได้เหลือสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดว่าให้ให้มาเหมาไปเลย
พี่หุยบอกว่าแปดลูกให้อัวให้หมดเลย
คุณผู้ชมครับตลอดหาเรื่องเดินทางมาถึงที่นี่แล้วนะครับ
โอ้โหมาตลอดทั้งตลอดรับประทานชิมอะไรมากมายเลย
ทีเดียวตลาดแห่งนี้ช่วยประชาสัมพันธ์นิดนึง
ว่าจะมากันยังไงช่วงไหนดีในวันไหนดีครับ
มาได้ตลอดนะคะ ที่นี่ยินดีต้อนรับค่ะ
เพราะว่าของเราเนี่ยทุกวันเสาร์นี่นะคะ
เวลาบ่ายสามโมงถึงสามทุ่ม อ่าเราจะเปิดตลาดคนเดิน ครับ
จากนี้ในช่วงเทศกาลอย่างที่บอกไป

ครับรวมไปถึงพี่อุ๋ยต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับ
ไหลเหลียวไหลเหลียวไหลเหลียวเอ้าตลอดหาเรื่องของเรามาที่นี่แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ
มาแล้วหรือยังอย่าลืมมาเที่ยวกันที่นี่นะครับเที่ยวแบบใหม่สไตล์ไม่เหมือนใครครับเดี๋ยวเราไปเจอกันต่อในสตูดิโอครับ เห็นแล้ว
นึกถึงอยู่เลยเพราะว่าผมไปวันนั้นเนี่ยพอกลับมาน้ำหนักขึ้นเลย
แต่ผมก็แนะนำให้คุณไปแล้วก็อยากจะแนะนำคุณผู้ชมให้ไปกันด้วยนะครับ
เน้นอีกครั้งหนึ่งก็คือจะมีเฉพาะวันเสาร์เท่านั้น
วันเสาร์บ่ายประมาณบ่ายสามเป็นต้นไปถึงสามทุ่ม
คือต้องรีบไปหน่อยเพราะว่าถ้าช่วงเย็นย่ำประมาณสักทุ่มสองทุ่ม

แล้วใช่ไหมเห็นคุณบอกว่าเดินไปจะย้อนกลับมาซื้อใหม่ไม่มีแล้ว หมด
คุณผู้ชมคะแต่ที่ที่ฉันอยากรู้อย่างหนึ่งคือบ๊ะจ่างแปดลูกเมื่อกี้อยู่ไหน

ลูกที่ให้มา ไม่มาถึงเลยสักลูกเดียว
เอาเป็นว่าเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวไปกันใหม่เนาะ อืมเดี๋ยว

ครู่เดียวช่วงหน้าเรื่องราวของของกินเด็ดรออยู่นะคะ
รวมไปถึงเมนูยักษ์ที่บอกว่าเมนูยักษ์เนี่ยเป็นยังไง